เรื่องของการฉีดวัคซีนค่ะที่ราชบุรีค่ะโรงพยาบาลโพธารามวันนี้เปิดให้ฉีดวัคซีน
โนแวคเข็มแรกสำหรับผู้สูงอายุรวมไปถึงผู้ป่วยเจ็ดโรคเรื้อรังนะคะ
ไม่ต้องลงทะเบียนอะไรล่วงหน้าเลยค่ะคนติดตามก็ได้ฉีดด้วยนะคะ
แต่ประเด็นไฮไลท์ก็คือเขามีของแจกให้หรือฮะ
เหมาะกับช่วงสถานการณ์ อะไรฮะ
พรุ่งนี้จะออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลแล้ว อุ้ย
แจกลอตเตอรี่แบบนี้ค่ะแจกจริงจริงเหรอ
เนี่ยนะคะสองร้อยใบแจกให้กับคนที่ไปฉีดวัคซีนค่ะครับ
นี่ค่ะในแพทย์สุเทพจันทรเมธีกุล
มนุยการโรงพยาบาลโพธารามบอกว่ามีผู้ใจบุญนะคะ
บริจาคเงินมาให้กับทางโรงพยาบาล
แล้วบอกว่าให้โรงพยาบาลดำเนินการทำอะไรก็ได้
ขออนุญาตผู้ใจบุญว่าขอนำเงินบางส่วน
ไปซื้อลอตเตอรี่แจกให้กับผู้สูงอายุ
ที่มารับวัคซีนได้ไหมสองร้อยใบ
พรุ่งนี้ก็จะได้ลุ้นไงคะอยากให้ผู้สูงอายุ
ลุ้นรางวัลด้วยเผื่อจะโชคดีถูกรางวัลที่หนึ่ง

เพราะว่าคือผู้สูงอายุก็จะน่าจะอยากจะลุ้นอะเนาะ

นี่ค่ะ ขอให้โชคดีนะคะ โอ้โห